พูดถึงเชื้อไวรัสซิกานะคะถือว่าเป็นโรคที่จะส่งผลกระทบต่อทารก
ซึ่งอยู่ในคันทำให้พัฒนาการนี้ไม่ค่อยดีเท่า

ใช่ค่ะซึ่งหลายฝ่ายพยายามพัฒนาเทคโนโลยี
ป้องกันการเกิดเหตุเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของยุง
ล่าสุดนักวิจัยของบริษัทไมโครซอฟท์ได้คิดค้นพัฒนาขึ้นมา
สำหรับเครื่องดักจับยุงเพื่อศึกษาหาสาเหตุ
และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาค่ะ
นายอีธานแจ็คสันนักวิจัยบริษัทไมโครซอฟ
ในเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสของสหรัฐ
รวมทั้งทีมงานได้ช่วยกันพัฒนาเครื่องดักจับยุงค่ะ
ได้รับการออกแบบมาเพื่อที่จะจับยุงสายพันธุ์เฉพาะ
ซึ่งเป็นภาหะของไวรัสซิกานะคะ
ซึ่งได้มาจากการจดจำลักษณะการบินของแมลงประเภทอื่นที่บินเข้าไป
ทำให้สามารถเก็บเลือดยุงไปตรวจสอบหาเชื้อต้นต่อ
พร้อมทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลว่า
ช่วงเวลาและสภาพอากาศแบบไหนที่ดักจับยุงได้ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปกำจัดยุง
ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงได้ทันก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดนะคะ
วิจัยชิ้นนี้ค่ะใช้เวลาในการดำเนินการหลายปี
และถือเป็นนวัตกรรมความก้าวหน้าด้านสิ่งประดิษฐ์
ที่มีการตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถลดการติดเชื้อก่อนที่จะแพร่ระบาดได้
ซึ่งไวรัสนี้นะคะพบครั้งแรกที่บราซิล
ปัจจุบันค่ะพบผู้ติดเชื้อใน สามสิบเก้า ประเทศ
มีผู้ป่วยกว่า หนึ่งหมื่น ขออภัยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย
เกิดมาพร้อมกับภาวะสมองเล็กซึ่งมีความเกี่ยวยงกับไวรัสซิกาตัวนี้ค่ะ